มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันค่ะ

วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะจ๊ะ
มาดูราคาของอาหารทะเลกันบ้างนะ
ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงวันนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ